ตัวนี้อยู่ทั้งที่สูงแถมตัวใหญ่อีกต่างหากค่ะ
แถมตัวยะหิตังฮาค่ะ
โอ้โห

ใหญ่แบบเต็มคาราเบล

เรียกว่ายังไงทรงตัวให้ดีแล้วค่อยลงมาจากกำแพง

ใช่ค่ะแล้วอุปกรณ์ก็ไม่ได้มีมากมายเพราะว่ามันอยู่บนต้นไม้
แล้วมันก็เหมือนกับกึ่งจะสูงกึ่งจะเตี้ยแต่ว่ามันก็เสี่ยงอันตรายพอสมควร

ความยาวประมาณสักสามถึงสี่เมตรได้นะคะ
จุดที่ไปเจอมาเนี่ยก็คือบริเวณต้นไม้นะคะที่อยู่
เอาจริงภรรณานั้นงูเหลือมเยอะหรอค่ะ
งูเหลือมเยอะเหรอฮะ มัน
ก็คงอยู่ตามธรรมชาติมันแต่เพราะเอิญเผอิญว่ามันก็ออกมาโผล่ให้คนเห็น
คนก็เลยกลัวไงเลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจับมันหน่อย
เพราะเดี๋ยวมันเลื้อยไปบ้านคนมาอันนี้งานใหญ่กว่าเดิมอีก
นะคะก็จับได้แหละนะท้ายที่สุดก็ใส่กระสอบปุ๋ย
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลชุมชนต่อไปนะ
ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปเขาด้วยนะนำมาอัปเดตให้ฟังนะ
แถวย่านนั้นนะถ้าแบบว่ามีธรรมชาตินิดหน่อยก็ต้องระวังเรื่องของงูกันหน่อยนะครับ